ดูกรณีที่สืบเนื่องจากการโพสต์เรื่องราวลงในสังคมออนไลน์
ของดาราสาวชื่อดังหนิงปณิตาธรรมวัฒนะนะครับ
เมื่อสองสามวันก่อนเธอได้โพสต์ข้อความบอกว่า
ขับรถไปเป็นรถหรูมาเซราติ
แล้วปรากฏว่าขับผิดเลนในท้องที่ของวิภาวดี
นะครับก็ไปเจอตำรวจนะฮะตำรวจก็พยายามจะเขียนใบสั่งให้
แต่ดูเหมือนแบบไม่ยอมเขียนสักที เดินวนไปวนมารอบรถ
ถูกต้องแล้วเธอก็โพสต์ลักษณะมีข้อความพาดพิงไปว่า
จะ เรียกอะไรต้องการอะไรทำไมไม่เขียนใบสั่ง
เรียกรับเงินหรือยังไงนะครับสุดท้ายแล้วตำรวจต้องออกมาชี้แจง

ใช่เพราะว่าต้องเขียนในใบสั่งว่ารถยี่ห้ออะไร

เดินทางไปพบพลตมตรีจิรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานที่สอนอวิภาวดี
เพื่อนำเอกสารเกี่ยวกับรถหรูมาเซราติ
ที่ขับไปในวันนั้นให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วย
เพราะว่าเรื่องการขอโทษกันผ่านทางรายการโทรทัศน์
หรือว่าวันนี้มาขอโทษด้วยตัวเอง
สำหรับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นเนี่ย
ก็ส่วนหนึ่งค่ะนะแต่เรื่องรถคันนั้นเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องตรวจต่อนะครับ
คือนอกจากป้ายจะไม่ตรงกับยี่ห้อรถแล้ว

ซึ่งสามีของนิมปฏิตาก็ไปต่อภาษีเรียบร้อยแล้ว
แล้ว คุณจินจรินเนี่ยก็ชี้แจงบอกว่ารถเนี่ยฮะคันนี้ครับท่านผู้ชมครับมาเซราติเนี่ยคือเขาซื้อต่อ
ตอนนั้นเพื่อนบอกว่าไอ้ไอ้ทะเบียนที่ติดอยู่กับรถเนี่ย

มันคือทะเบียนของแท้ของจริงของรถคันนี้นี่แหละ
แต่เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาได้รถใหม่เนี่ย

พอเพื่อนได้รถใหม่เขาก็ไปทำเรื่องโอนอะไรกันให้
แต่มันยังติดรถเขาอยู่

มันก็เลยเป็นเรื่องซ้อนเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
แต่ดูช่วงของการพบกัน
แล้วก็แสดงความขอโทษกับทางตำรวจที่เกิดขึ้นในวันนี้ก่อนนะครับ
ได้ขอโทษส่วนตัวกับแฟนคลับหลายๆคนไปแล้ว
วันนี้ไงก็ถือโอกาสขอโทษอีกรอบหนึ่งกับแฟนคลับด้วย

แนะนำว่าเราผิดเราก็ปรับปรุงแล้วก็แก้ไข

เรื่องความใจร้อนของหนิงให้มันให้มันดีที่สุด

ขอโทษที่แบบทำให้ไม่สบายใจกับการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ตามหน้าที่ไปก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ นี่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่วันนั้นนะฮะที่รับกระเช้าผลไม้เนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
วันนั้นคุณหนิงเองก็ไม่ได้พกใบขับขี่นะ

เขาก็ไม่ได้เขียนข้อหานี้ในใบสั่งให้นะครับ
ทีนี้ค่ะทางพลตำรวจรีจิรสันนะคะ
ก็บอกว่าในนามของตำรวจสายงานจราจรก็รับคำขอโทษ
ด้วยความเต็มใจและเข้าใจ
มั่นใจว่าตำรวจจราจรทุกนายยินดีและให้อภัยคุณหนิง
บทเรียนครั้งนี้ในส่วนของตำรวจเอง
ก็จะนำมาปรับปรุงวิธีการทำงาน
เน้นการอธิบายชี้แจงการทำงานให้ประชาชนเข้าใจ

สำหรับรถยนต์ยี่ห้อนี้ไม่ใช่รถทั่วไปที่เจ้าหน้าที่คุ้นเคย
ก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิด
จากนี้ก็จะต้องนำรถไปตรวจสอบนะคะ

เพื่อดูว่ามีการครอบครองนำเข้าถูกต้องหรือเปล่า
มีการปลอมแปลงเอกสารป้ายทะเบียนหรือเปล่า
ก็จะมีตำรวจจราจรกรมการขนส่งทางบก
กรมศุลกากรและกองพิสูจน์หลักฐานร่วมกันตรวจสอบ
ถ้ามีความผิดอื่นเพิ่มเติมก็จะต้องมีการดำเนินคดีกันต่อไป
ขณะที่สิบตำรวจโทษธีรพงศ์นะคะ
ที่ถูกคุณหนิงพูดพาดพิงเขาก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร

แต่จากนี้ไปก็คงจะจำยี่ห้อรถหรูได้มากขึ้น
คือรถหรูเนี่ยเคยมีคดีเรื่องการหลบเลี่ยงภาษี

มีตัวเลขเลขตัวถังกับเลขเครื่องยนต์แบบนี้แบบนี้
ว่าซื้อมาแล้วครอบครองเข้ามาแบบถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ครครอบครองบ้างแต่ทำรายงานเนี่ยรู้สึกว่าคุณหนิงจะซื้อมาเนี่ยเป็นมือที่สี่แล้ว
ใช่ค่ะคือเปลี่ยนมือมาหลายครั้งแล้วนะคะ